อะ พาไปดูความทุกข์เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหน่อยนะคะ
บอกว่าขอร้องล่ะขอร้องเลยนะช่วยเอาถังน้ำแข็งมาคืนทีได้ไหม
คนร้ายที่ขโมยไปเมื่อคืนนี้เนี่ยเอามาคืนหน่อยทำมาหากินอยู่
ไปตรวจกล้องวงจรปิดไอ้ถังน้ำแข็งที่เขาใช้หากินมาตลอดห้าปีสิบปีที่มันเคยตั้งอยู่หน้าร้านอะ ครับ
มันหาย เอ้านี่ เป็นรถเหมือนสามเอ่อ ถังน้ำแข็งยังเอาอยู่เนี่ย
มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างใช่ไหมคะมากันมากันสองคนสามีภรรยา
ขับเลยร้านเข้าไปแล้วนะ เออ ดูตัวพ่วงข้างยังเปล่าอยู่นะฮะ
เมื่อกี้ขับเลยร้านเขาไปแล้วนะแต่เหมือนตาเหลือไปเห็นอะไรสักอย่างครับ
วนรถกลับมาในเลนเดียวกันนั่นแหละวนรถกลับมาเสร็จปุ๊บถอยเข้าซอง
มันเป็นซอยแคบแคบอะค่ะ นี่แสดงว่าเตรียมการในการถอยเข้าไปเลยนะ
ถอยมาจอด จอดเสร็จปุ๊บอะมันพ้นกล้องวงจรปิดก็ยังไม่เห็นอะไรสักพัก
สักพักสองนาทีออกมาเนี่ย เมื่อกี้เห็นอะไรไหมคะ?
มีถังน้ำแข็งสีส้มส้มออกมาด้วย ใช่ไหมเออนั่นนะคะ
คือตรงนี้คาดว่าตั้งใจคือถอยเข้าไปเพราะว่าเวลาออกมาเนี่ยจะได้ไม่ต้องกลับรถ
เห็นไหมมีของออกมาแล้ว ซึ่งมันไม่ใช่ของของเขาไงคะ
ครับนายภัยศาลหมัดสิริเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยววัยหกสิบห้าปี
คนนี้เขาเป็นประธานชุมชนสถานีขนส่งหัดใหญ่ในด้วยนะ
เขาบอกว่าถังน้ำแข็งนี้เนี่ยวางอยู่หน้าร้านเป็นสิบปีแล้วอะ
เพราะเขาใช้ทำมาหากินอยู่น่ะ ตีห้าวันนี้ตื่นมาไปซื้อของสดที่ตลาดจะจัดร้านขายของ
หันหลังกลับมาเอ้า ถังน้ำแข็งหายไป ไปดูกล้องวงจรปิดก็เห็นพฤติกรรมชัดเจนเลยนะคะ
นายภัยศาลบอกแบบนี้ ผมเชื่อว่าพวกคุณสองคนต้องเห็นข่าวแล้ว
เพราะมันออกข่าวดังผมเชื่อว่าคุณต้องดูไทยรัฐนิวโชว์วันนี้แน่แน่ ครับ
ผมไม่เอาเรื่อง ไม่แจ้งความเอาถังน้ำแข็งมาคืนผมทีได้ไหม ไม่แจ้งความเหรอ
ขอให้เอามาคืน ขอให้เอามาคืนผมเข้าใจช่วงโควิดสิบเก้ามันลำบากกันหมด
ผมเข้าใจผมไม่เอาเรื่องแต่ช่วยเอาถังน้ำแข็งมาคืนผมด้วยฝากไว้เท่านี้
คนทำมาหากินเขาก็ลำบาก ใช่ไหม ใช่ไงคะ เขาบอกว่าหรือถ้าสมมติว่ามีคนเอาไปขายแล้ว
ใครที่รับซื้อไปคุณลองเปิดดูนะผมชื่อภัยศาลหมัดสิริมีชื่อและมีเบอร์โทรผมอยู่ติดกับถังน้ำแข็งด้วย
เขาจะเขียนเอาไว้ โทรมาโทรมานะเอามาคืนให้ผมที
คือน่าเห็นใจนะฮะ คนที่เขาทำมาค้าขายเนี่ย บางทีถูกขโมยถังแก๊สอย่างเงี้ย คือมันไม่ต้องไปซื้อใหม่หมดค่ะ อืม ใช่
แล้วมันคือของหากินของเขาเลยอะค่ะถูกต้องอืม